กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับวินาทีต่อไปนี้เป็นวินาทีที่ครอบครัวของคุณสุจาก
จังหวัดนครสวรรค์จะต้องช่วยกันนะครับร่วมแรงร่วมใจกันตอบโจทย์สี่ข้อเพื่อที่จะพิชิตเงินล้านกลับไปบ้านได้หรือไม่
อยู่กับโจทย์สี่ข้อที่อยู่ในมือผมนี่ครับถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท

โจทย์เพียงสี่ข้อช่วยกันคนละข้อละข้อละข้อละข้อ
ผิดไม่ได้เลยแม้แต่ข้อเดียวนะครับจะได้ลุ้นเงินล้านกัน

ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับเราเอาใจช่วย
ขอเชิญคุณสุมาต่อชีวิตเป็นท่านแรกครับ
และสำหรับคำถามของเราในวันนี้นะครับ

เพื่อให้เข้าใกล้กับความสามารถของแต่ละครอบครัวมากขึ้น
สนุกมากขึ้นลุ้นมากขึ้น
อาจจะมีตัวเลือกบ้างไม่มีบ้างนะ
ใช้ความเข้าใจความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว
ว่าเรารู้จักกันมากน้อยแค่ไหน

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งบ้านของเรา
เรื่องที่สองแพ็คของ
เรื่องที่สาม วัดเขาถ้ำบุญนาค
เรื่องที่สี่วงนายบายนาย
เรื่องที่ห้าวงดุริยา

คุณสุ

เรื่องแพ็คของครับ
ทำไมเลือกเรื่องแพ็คของครับผมถามหน่อย
ตอนทำงานหนูเคยเป็น packing ค่ะ
หมายถึงว่าตอนที่ทำอยู่โรงงานเหรอครับ

แล้วปกติเนี่ยแพ็คของเร็วไหม
เมื่อก่อนเร็วแต่ว่าไม่ได้ทำมานานแล้ว

เพราะเป็นอาชีพของเราด้วยนะครับ

ก็แล้วแต่ขนาดค่ะก็มีทั้งเล็กแล้วก็ทั้งใหญ่ด้วย

ตอนนี้ไม่ได้ทำมานานแค่ไหนแล้วเนี่ย

แล้วยังคิดว่ายังมั่นใจไหม
วิชาชีพที่เราเคยทำอยู่ทุกวันทุกวัน

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ

นี้ใช่ไหมรังแบบนี้ใช่ไหมกล่องแบบนี้ใช่ไหม

อุปกรณ์ที่เราเห็นอยู่ด้านหน้านี้นะครับคุณผู้ชมก็จะมี
รังนะฮะซึ่งเป็นรังใหญ่ จำนวนหนึ่งใบด้วยกันนะครับ
แล้วก็จะเป็นกล่องเล็ก จำนวนหนึ่งที่เรากำหนดเอาไว้เดี๋ยวเราจะบอกว่ากี่ใบนะครับ
แล้วก็จะมีเทปใสเพื่อที่จะให้คุณสุเนี่ย
แพ็คกล่องนะครับก็คือปิดเข้ารูปกล่องให้ได้แล้วก็ปิดซีนหมดเลยมันจะปิดกี่ด้านครับพี่สุ

สองด้านนะครับสองด้านแล้วก็ให้ครบจำนวนสิบห้าใบ สิบห้าใบแล้วนำมาใส่ในกล่องใหญ่
กล่องใหญ่นี้ก็ทำตั้งขึ้นมาเป็นลูกกล่องแล้วก็ปิดให้เรียบร้อย
เหมือนกับที่เราจะไปส่งสินค้าให้กับลูกค้าจริงเลย นะครับ ค่ะ
แล้วก็จะมีระคังให้หนึ่งตัว
ละครังเนี่ยเป็นระคังที่สำคัญมากที่สุด
ตอนนี้มือพี่สุเนี่ยสิถึงได้บอกว่าทำไมเลือกเรื่องนี้แล้วทำได้เหรอฮะ ได้ไหม

น่ารักเลย เลือก

เชิญคุณเอกมาเป็นผู้ช่วยครับ

แรงแข็งขันช่วยกันให้เต็มที่

สำหรับเรื่องนี้ก็คือ

กล่องเล็กสิบห้ากล่อง
ใส่ในกล่องใหญ่หนึ่งกล่อง แพ็คปิดให้เสร็จภายในเวลา สองนาทีครับ
พร้อมไหมฮะ ถ้าพร้อมแล้ว พร้อมค่ะ

นาทีนะฮะ
หนึ่งใบผ่านไป
สองใบแล้ว เออเร็วแล้วเออแต่ระวังระวังเทปใสเท่านั้นแหละฮะ
วางดีๆนะ อ่าไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ สาม สี่ สี่แยกแขนด้วย ถึงแล้วนะฮะ
กี่ใบแล้วพี่เอก เจ็ด เจ็ดเร็วครึ่งทาง
แล้ว
เออ

เก้า เก้าแล้ว

อีสี่ใบทุกนัก
โอ้ย
สิบเอ็ด
แล้วเหลืออีกสี่ใบเท่านั้น
อีกสี่ใบเท่านั้น มีอะไรมีอะไรดู กดดิ
นี่เลยนี่นี่
สิบห้า

ปิดเลย
เร็ว
ปิดไม่ได้ มันไม่เรียง ไม่เป็นไร ถือ

เอาละครับภาร

กันในช่วงหน้าพร้อมกัน ค่ะ

ครับ ขิมค่ะ น้อง

อีสี่ใบทุกนัก

นี่ เอาละ

ขอให้โชคดีนะฮะขอเชิญน้องขิมมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ขิมชอบวงนายบายนายเหรอครับ

ถือว่าเป็นแฟนคลับตัวยงเลยหรือเปล่า

แต่ก็ดูทุกผลงานเลยค่ะ

หนูติดตามวงนายใบนายทางช่องทางไหนบ้าง

ปลื้มพี่คนไหนในวงมากเป็นพิเศษ
พี่แจ็คกี้กับพี่ริวค่ะ
แล้วรู้ไหมว่าพี่เขาเกิดวันที่เท่าไหร่กัน

โอ้
รู้หมดทุกคนไหมเนี่ยถามจริง

เพราะว่าถ้าในวงเขาเนี่ย

เขาก็จะลงไอจีแล้วก็จะอวยพรกัน

เอาละลูกสมาธิดีนะครับ
เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
สมาชิกในวงคนใดเกิดเดือน

เจเจกฤษณภูมิ

ตัวเลือกที่สี่ ไอซ์พาลิส
ก็พี่เจเจนเขาเกิดเดือนสิงหาค่ะ วันที่ สิบห้า สิงหาพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าค่ะ
พร้อมแล้วน้องขิมเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สองเจเจกฤษณภูมิครับ
ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ

สองข้อผ่านไป เอาใจช่วยกันนะครับคุณผู้ชม
หนูจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป
ก๊อตแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้ก๊อตขึ้นมาตอบครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่อง
นั่นก็คือเรื่องบ้านของเรา
เรื่องวัดเขาถ้ำบุญนาค
เรื่อง วงดุริยาง
เลือกวงดุริยางค์ค่ะ
ทำไมเลือกวงดุริยางให้น้องก๊อตล่ะครับ
เพราะว่าเขาเป็นดุริยางอยู่ค่ะ

ขอเชิญน้องก๊อตมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วตอนนี้ก๊อตก็เรียนนี่มาตั้งแต่อนุบาลไหม
ไม่ครับ เรียนที่นี่มาตั้งแต่ป สี่ ครับ
แล้วพอย้ายเข้ามานี่มาอยู่ในวงดุริยางของโรงเรียนเลยเหรอลูก?

ยากไหมฝ่าจะฝึกตีกองได้เนี่ยอืม

ในวงดุรยางเรามีเครื่องดนตรีอะไรบ้าง
มีกองใหญ่กองแท็ก
ทรัมป์ บาริโทน แล้วก็ แซ็กโซโฟน
แต่คุณเลือกที่จะตีกลอง

ลมไม่พอครับ ตอนนั้นตัวน้อยเหนียว

ว่างั้น พร้อมไหมฮะที่จะฟังคำถามครับคุณก๊อต

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
เสียงที่ได้ยินต่อไปนี้
คือเสียงของเครื่องดนตรีชนิดใด

ตัวเลือกที่หนึ่ง ครุฑ
ตัวเลือกที่สองคาริเน็ต
ตัวเลือกที่สามแซ็กโซโฟน
ตัวเลือกที่สี่ทรัมเป็ต
ก็ตัวเลือกที่สามกับตัวเลือกที่สี่ในวงมีค่ะ
แล้วก็ผมก็มาดูตัวเลือกที่หนึ่งกับตัวเลือกที่สอง
แต่ที่ผมฟังมันน่าจะไม่ใช่ฟุตครับ

ถ้าพร้อมแล้วน้องก๊อตเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สองคลาริเน็ตครับ

เอาใจช่วยครอบครัวของคุณสุจากนครสวรรค์พร้อมกันนะฮะ
เดี๋ยวช่วงหน้าเราไปฟังเฉลยพร้อมกันนะลูก

ก็จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เลือกเรื่องอะไรให้น้าเอ็มขึ้นมาครับ
เคยอยู่วัดเขาถ้ำบุญนาค
ขอเชิญน้าเอ็มมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

จริงวัดถ้ำนี่อยู่ใกล้บ้านเราไหมฮะ

พระที่มีชื่อเสียงของวัดนี้ชื่ออะไรพี่เอ็ม

ฉันทะสิริ ครับ
จริงแล้วเนี่ยท่านสิริอายุท่านได้เท่าไหร่พี่เอ็ม
สิริอายุ ร้อยยี่สิบแปด ปีครับ
แต่ตอนที่ช่วงที่พี่เอ็มบวชเนี่ยก็คือ

ถึงแม้ว่าท่านจะละสังขารไปแล้ว

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ตัวเลือกใด ไม่ใช่ข้อมูลที่ถูกต้องของหลวงปู่ศรี ฉันทสิริ
ตัวเลือกที่หนึ่ง บวชพระได้แปดสิบแปดพรรษา
ตัวเลือกที่สองเป็นชาวเมืองสุรินทร์
ตัวเลือกที่สามมรณภาพในปีพศสอง
ตัวเลือกที่สี่เกิดในสมัยรัชกาลที่สาม
หลวงปู่ศรีน่าจะเกิดในรัชกาลที่ห้าครับ ไม่น่าจะเกิดรัชกาลที่สามครับ
ถ้าพร้อมแล้วคุณเอ็มเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สี่เกิดในสมัยรัชกาลที่สามครับ

ข้อผ่านไปแล้วมาเป็นแรงใจและเอาใจช่วยครอบครัวของคุณสุกันครับ
ในช่วงหน้ากับเกมต่อชีวิตครับ
สมาชิกในวงคนใดเกิดเดือนสิงหาคม